ลงวันที่ห้าตุลาหกสาม

วันที่ ยี่สิบห้า กันยา หกสาม พลตำรวจตรีกอไก่
ทำหนังสือในนามกองบินตำรวจ
ว่าตัวเองนะตอนนั้นเป็นผู้บังคับการกองบินตำรวจ
ปฏิบัติหน้าที่นักบินเฮลิคอปเตอร์
และผู้อำนวยการเดินทางถวาย
แต่กำลังจะถูกย้ายไปอยู่หน่วยอื่นแล้ว
ถ้ามีพระประสงค์จะให้ปฏิบัติงานถวายต่อ
จะได้ดำเนินการต่อไป
ซึ่งเป็นการทำหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพ
ต่อมาหนังสือฉบับนี้จึงตอบกลับมาว่า
ได้นำความกราบบังคมทูลทรงทราบแล้ว
ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิบัติหน้าที่นักบินเฮลิคอปเตอร์พระราชพาหนะ
และผู้อำนวยการเดินทางถวายต่อไป
ลงชื่อท้ายหนังสือคุณหญิงออ่างราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเทพ
นี่คือตัวอีกประเภทหนึ่งใช่ไหม
นี่คือตัวช้างภาคสองใช่หรือไม่
นี่คือสาเหตุที่แท้จริง
มันถึงได้ล่าช้าเตะถ่วงกันไปมา
ก็เพราะคนที่โดนสอบมันได้ตัวมาแล้ว

ผลเอกประยุทธ์ผู้เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการ
ตำรวจหายหัวไปไหน
ปล่อยประละเลยให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่าน
กระทำในสิ่งที่ต้องห้ามโดยเด็ดขาด
นั่นคือไปขอให้สถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเอื้อประโยชน์แก่ตัวเอง
แล้วเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกัน
ให้คนอื่นกล้ามาตรวจสอบเรื่องมัวหมองในอดีตของตัวเอง

แต่ทำมาแล้วสองปีเต็ม
พลเอกประยุทธ์ปล่อยให้เกิดการออกตั๋วแบบนี้มาตั้งเนิ่นนานขนาดนี้

การออกตั๋วช้างครั้งนี้
นอกจากใช้เป็นเครื่องมือ
เพื่อลอยนวลพ้นผิดแล้ว
พลเอกประยุทธ์ได้ตระหนักบ้างหรือไม่
ว่ามันยังส่งผลกระทบใหญ่หลวงอีกสองประการ

สิ่งที่พลตำรวจตรีกอไก่ทำลงไปนั้น

ผอ.การเดินทางถวายมาเป็นตำแหน่งติดตัวของตัวเอง
นั่นหมายความว่าต่อไปนี้
หน้าที่การงานต่างๆจะไม่ได้รับมอบหมายให้กับคนที่ปฏิบัติตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย

อยากล้างตำแหน่งอะไรไว้กับตัวเอง
ก็ทำได้ทั้งหมดอย่างนั้นใช่ไหม
นี่คือการบริหารราชการที่พลเอกประยุทธ์ปรารถนาอย่างยิ่งใช่ไหม

การใช้ตั๋วใบนี้
เพื่อที่จะเป็นผอการเดินทางถวาย
และเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ต่อไปนั้น
ถ้าไปดูกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการถวายความปลอดภัย
ไม่ว่าจะเป็นพรบการถวายความปลอดภัย
ระเบียบกรมราชองคลักษ์ว่าด้วยการถวายความปลอดภัย
และระเบียบของกตลเองแล้ว
พบข้อกำหนดว่า
ผู้ที่จะเป็นผอการเดินทางถวาย

จะต้องเป็นนักบินประจำกอง
ผู้มีหน้าที่มีตำแหน่งที่ทำการบิน
และจะต้องตรวจสมรรถภาพของร่างกายและจิตใจ

โดยแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
และกรรมการจากกองบินตำรวจในทุกๆปี
ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
แล้วก็ได้รับการตรวจแบบนั้นไม่ได้
ถ้าขาดการตรวจหรือถูกย้ายไปสังกัดอื่นแล้ว
ก็ให้พ้นจากตำแหน่งนักบินประจำกอง
ซึ่งแน่นอนครับ ว่าพลตำรวจตรีกอไก่นั้นถูกย้ายไปสังกัด
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับต้องกระทำการบินอีกแล้ว
รวมถึงไม่ได้ตรวจสุขภาพอย่างน้อยที่สุดตลอดปี หกสี่

เรื่องนี้คนในกองบินตำรวจทุกคนรู้

พลตำรวจตรีกอไก่ ขาดคุณสมบัติในการเป็นนักบินถวายการเดินทาง
และการไม่ได้ตรวจสุขภาพตามมาตรฐานที่กำหนดนั้น
ทำให้ พระบรมวงศานุวงศ์ที่จะเสด็จโดยสารเครื่องบินที่ขับโดยนายตำรวจคนนี้
ต้องตกอยู่ในอันตราย
ทว่าในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
แค่เฉพาะในปีหกห้าพลตำรวจตรีกอไก่
หรือชื่อเต็มก็คือพลตำรวจตรีกัมพลกุศลสถาพร
ทำการบินไปแล้วกว่า สี่สิบ ครั้ง
ตัวเลขนี้ผมมีบันทึกข้อมูลการบินจริง
นี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่า
พลเอกประยุทธ์ผู้เป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมีหน้าที่ต้องรักษาการตามพรบการถวายความปลอดภัย
กลับเป็นผู้ที่บกพร่องที่สุดในการทำหน้าที่ถวายความปลอดภัย
ด้วยการปล่อยให้คนที่ขาดคุณสมบัติเข้ามาปฏิบัติภารกิจ
ที่ต้องเคร่งครัดที่สุดเช่นนี้ได้
การถวายความจงรักภักดี
ที่พลเอกประยุทธ์มักอวดอ้างเป็นนักหนา
คือการถวายนักบินเถื่อนที่ไม่ตรวจสุขภาพ
ไม่รู้ว่ามีความพร้อมทางร่างกายและจิตใจที่จะทำการบินได้หรือไม่
ให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ท่านประธานครับ เมื่อเดือนกุมภาหก
ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องตั๋วช้างไป
ด้วยความหวังว่าพลเอกประยุทธ์จะรู้ตัวเสียทีว่ามีตำรวจเลวๆบางคน
บางกลุ่มไปดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาตอบสนองต่อผลประโยชน์อันมิชอบของตัวเอง
แล้วรีบไปปราบปรามคนเหล่านั้นเสียให้สิ้นซาก
พร้อมทั้งหามาตรการป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้อีกต่อไป

ตลอดหนึ่งปีห้าเดือนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์รู้ทั้งรู้
แต่กลับยังปล่อยให้มีคนทำตั๋วช้างภาคสองขึ้นมาได้
ทั้งการออกแผนตั้งหน่วยเถื่อนที่มีตำรวจระดับผู้ช่วยผบตร.
อนุมัติให้ในนามผบตรด้วยนั้น ยังคงใช้อำนาจได้จนถึงปัจจุบัน
เรื่องใหญ่โตขนาดนี้โจ่งแจ้งขนาดนี้พลเอกประยุทธ์ยังทำไขสือไม่รู้ไม่ชี้
ปล่อยให้คนที่มากด้วยข้อกรหามาอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่กระทบกระเทือน
ไปถึงพระเกียรติยศศักดิ์ศรีและความปลอดภัยของสถาบันพระมหากษัตริย์
มาได้ตั้งนานขนาดนี้ สรุปแล้วที่ชอบอ้างความจงรักภักดี
โหนสถาบันอยู่เป็นกิจวัตรเป็นเรื่องโกหกปลิ้นปล้อนลวงโลกทั้งนั้นใช่ไหม